คุณผู้ชมครับเราไปตรวจสอบในสังคมออนไลน์โลกโซเชียลกันบ้าง
ผู้โดยสารที่ใช้บริการของสายการบินนกแอร์มีการออกมาแสดงความคิดเห็นต่างมากมายครับ
มีทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยกับการกระทำของนักบินในครั้งนี้ครับ
ผู้โดยสารของสายการบินนกแอร์มีการตั้งกระทู้ในโลกออนไลน์
ประนามเหตุการณ์การประท้วงของนักบินนกแอร์ที่ไม่มีความเป็นมืออาชีพขาดความรับผิดชอบ
ซึ่งหากประท้วงควรแจ้งล่วงหน้าให้ทุกฝ่ายทราบ สองถึงสาม วัน
นี่เป็นความคิดเห็นของผู้ตั้งกระทู้นะครับ
และบอกว่าไม่ควรจะให้ผู้โดยสารเดือดร้อนพร้อมตั้งคำถามถึงผู้รับผิดชอบในการกระทำในครั้งนี้
นอกจากนี้ยังมีการหยิบยกการโพสต์ข้อความผ่านทวิตเตอร์ของผู้บริหารของสายการบินนกแอร์
ที่ต่อว่านักบินทั้งหมดที่หยุดบินพร้อมตั้งข้อสังเกตถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่างๆนานาด้วยนะครับ
ขณะที่ความเคลื่อนไหวของผู้ใช้งานทวิตเตอร์บางส่วนก็โพสต์ข้อความแสดงความคิดเห็น บอกว่าเห็นใจนักบินครับ
และมองว่าเป็นเรื่องที่นักบินสามารถกระทำได้หากร่างกายไม่พร้อมในการมาทำงาน
ขณะที่บางส่วนก็แสดงความคิดเห็นด้วยการกระทำของนักบินบอกว่าเป็นการกระทำที่เห็นแก่ตัว
เพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบในวงกว้างนะครับพร้อมทั้งติดแฮสแท็ก
นี่เป็นความเคลื่อนไหวทั้งหมดที่ส่งผลกระทบกับทั้งเรื่องของตลาดหุ้น
รวมทั้งโลกออนไลน์ที่มีการแสดงความคิดเห็นในช่วงนี้